พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์นะ
ตั้งคำถามว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือคืนหนึ่งค่ะมีผู้ชายนะคะ
คลุ้มคลั่งอารวาอารวาสแล้วก็โวยวายและแถมไปมีเรื่องกับวัยรุ่นนะคะ
หลังจากนั้นค่ะรอปภก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ตำรวจสามนายเข้ามาระงับเหตุเป็นภาพดังนี้
และคุณผู้ชมช่วยตอบคำถามหน่อยนะคะว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าค่ะ

กับสิ่งที่ตำรวจได้ทำหลังจากนั้นมันขัดแย้งกันเหลือเกิน
มันต่างกันมากเลยเข้ามาระงับเหตุเจตนาดีอะไรแบบนี้
แต่ดูที่ทำกี่ตุ๊บเนี่ย เออเน้นเน้นที่คอศีรษะและเสียงเราได้ยินนะ
คือมัน อึกอึกอย่างเงี้ยแล้วรองเท้าตำรวจอะ เออกับคนที่เขาใส่กุญแจมืออยู่แล้ว ใช่
ไม่ได้มีทางสู้อะไรอยู่แล้วก็เข้าใจว่าเมาอะนะฮะ

ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้นะนึกย้อนกลับไปกรณีจอร์ดฟรอยด์
มันจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวแบบนั้นหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนี้เขามีเรื่องของยุทธวิธีนะ
ห้ามไปกดตามจุดต่างที่เป็นจุดตายที่คอนี่ไม่ได้เลยนะ
เขามียุทธวิธีของเขาไล่ลำดับนะเบาไปหานัก
ดูสิทั้งเหยียบหัวทั้งเตะหน้าเตะคอเต็มไปหมด
และจุดสำคัญนะคุณผู้ชมนึกภาพศีรษะนะคะ
รองเท้าของตำรวจไปดังอึกอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันพระรหัสสบดีที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในซอยรังสิตปฐุมธานี สิบเอ็ด อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เรื่องนี้นะคะผ่านไปละ สามถึงสี่ วันนับ
จนถึงวันนี้เราก็ต้องไปถามตำรวจแหละ
ตำรวจซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเห็นคลิปนี้หรือยัง

พันธุ์ตำรวจเอกนัดพรมเทพผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
บอกว่าน่าจะใช้เวลาหลังจากนี้เพิ่มเติมอีกประมาณ สองถึงสาม วัน
ต้องดูว่าวันนั้นมันเกิดเหตุอะไรบ้างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม

พันธุ์ตำรวจเอกนัทก็อธิบายว่าการปฏิบัติหน้าที่
มันจะมียุทธวิธีในการปฏิบัติจากเบาไปหานักอยู่แล้ว
ยืนยันว่าจะทำคดีนี้แบบตรงไปตรงมา
เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ

หลายคนเป็นห่วงอาการเป็นยังไงบ้างโดนไปหนักเหมือนกันนะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ดสองค่ะ

มีแผลที่หางตาด้านซ้าย

พอเมาไงก็ไม่อยากนอนห้องกับแฟน
แต่ขอย้ายที่ไงไม่อยากอยู่กับแฟนเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นเขาบอกจำอะไรไม่ได้อีกเลย
รู้สึกตัวอีกทีนอนอยู่ในห้องขัง

โดยเขาบอกว่าพอตื่นขึ้นมาเจ็บตามร่างกายมาก

ส่วนตำรวจสามนายทีมข่าวทราบว่ามีบาดแผลที่ใบหน้าที่ลำคอ
และหนึ่งนายข้อมือหักด้วย

เพราะว่าต่างคนต่างบาดเจ็บกันไปค่ะ

ชื่อว่านายสมพงศ์พันธ์สว่างอายุหกสิบสี่ปี

ทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นที่หน้าหอพัก

จะเข้ามาบีบคอพี่รอปภคนนี้
พี่รอปภก็เลยพยายามใช้กระบองกันเอาไว้

โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็เป็นไปตามภาพนี่แหละนะคะ

ก็ยังออกไปมีเรื่องกับวินรถจักรยานยนต์ด้วย

เขาบอกตอนแรกเห็นตำรวจสองนายเข้าไปควบคุมตัว

สรุปแล้วมีสามนายตามภาพตามคลิปนะคะ
แต่ตัวผู้ชายคนนี้ก็ยังต่อสู้
หน้าตำรวจควรหน้าตำรวจและถีบตำรวจอีกด้วยนะคะ
นี่คือข้อมูลจากหลายฝั่งหลายฝ่าย

สำหรับตัวผู้ชายคนที่คลุ้มคลั่งเองนะคะ

รอสพตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์นะคะ

ยังไงก็ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจด้วยแล้วกันเนอะนะครับ